ส่วนเหตุการณ์นี้จับคนร้ายได้แล้วนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้ที่นครศรีธรรมราช
ที่มีคนร้ายไปยิงตำรวจจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
พอจับได้เนี่ยคนร้ายก็รับสารภาพโดยอ้างว่าสาเหตุที่ทำลงไปก็คือแค้นตำรวจนายนี้ค่ะ
คือบังเอิญไปเจอตำรวจนายนี้ที่ร้านข้าวต้ม อ่า เจอปุ๊บเห็นหน้าปั๊บจำได้ว่าอ๋อ
หนึ่งแค้นสองก็คืออ้างว่าพอนั่งร่วมโต๊ะกันในร้านข้าวต้ม
ตำรวจนายนี้พูดจาไม่ดีใส่เขาเลยเป็นแค้นสองเรื่อง
พอแยกย้ายกันกลับตำรวจนายนี้กำลังกลับก็เลยตามไปแล้วยิงใส่เลยนะคะ

นายอนิรุธแซ่สิ้นอายุสามสิบเอ็ดปีคนนี้มีฉายาว่าแม็กบางขันนะคะ
นายไกรพลคงทนอายุยี่สิบแปดค่ะ
ภาพขวามือคือภาพของดาบตำรวจกรอบศักดิ์ยอดภาษาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ตำรวจชุดสืบสวนของสพบังขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ผู้ต้องหาสองคนค่ะจับได้นะคะก็นำตัวไปสอบปากคำนะคะ
คือตัวดาบตำรวจที่ถูกยิงเนี่ยค่ะกระสุนเนี่ยเฉียวศีรษะไปนัดหนึ่ง
ลำคอเนี่ยโดนไปสองนัดจากด้านขวาทะลุซ้าย
แล้วกระสุนก็เข้าหน้ารถไปอีกสองนัดนะคะ
ยังไม่อนุญาตให้คนเข้าเยี่ยมนะคะตอนนี้ยังอาการหนักอยู่
ทีนี้ค่ะย้อนเหตุการณ์นิดนึงเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวาน
นายอนิรุธหรือแม็กซ์บางขันเนี่ยค่ะ
เคยตกเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วเขาไปเที่ยวในตัวเมืองทุ่งสงศ์กับเพื่อน
ก็ไปนั่งกินข้าวต้มในร้านข้าวต้มกันในตลาดทุ่งสงศ์
พอนั่งเพื่อนที่รู้จักกันบอกว่ามานี่มานี่มารู้จักกับตำรวจนายนี้
ก็คือดาบตำรวจกรอบศักดิ์เนี่ยค่ะเพราะว่าเขานั่งกินอยู่ในร้านข้าวต้มร้านเดียวกัน
นายอนิรุธบอกว่าเห็นหน้าดาบตำรวจกองศักดิ์ปุ๊บ
จำหน้าได้ปั๊บว่าเป็นตำรวจที่ไปตรวจค้นจับกลุ่มตัวเองเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็เลยแค้นอันนี้แค้นเรื่องแรก
แล้วเขาอ้างว่าจังหวะที่นั่งกินข้าวต้มกันอยู่เนี่ยค่ะ
ดาบตำรวจกรอบศักดิ์พูดจาเหยียดหยามเขา
ในลักษณะที่ว่าไม่น่ามานั่งโต๊ะนี้เลยเสียหายหมด
ลักษณะประมาณนี้นะคะเขาอ้างแบบนี้เนี่ยเป็นความแค้นสองเรื่องหลัก
พอกินข้าวต้มเสร็จแยกย้ายกันกลับตอนที่ขับรถออกจากร้าน
จะกลับบ้านกันเนี่ยค่ะก็ขับตามกันไปสี่ห้าคัน
นายอนิรุธให้ข้อมูลแบบนี้นะ ดาบตำรวจกรอบศักดิ์ไปคนเดียว
ขับรถไปคันที่สอง ส่วนรถของนายอนิรุธเนี่ยเป็นคันที่สาม
พอไปถึงหน้าสถานีป้องกันไฟป่าทุ่งสงศ์นายอนิรุธหรือแม็กซ์บางขันเนี่ยค่ะ
บอกเพื่อนว่าเร่งเครื่องหน่อยเพื่อนก็แซงรถของดาบตำรวจกรอบศักดิ์ไป
สักพักหนึ่งแม็กซ์บางขันคนนี้หรือว่านายอนิรุธเนี่ยค่ะ
รถกระจกลงชักปืนเก้ามอมอแล้วยิงใส่เลยนะคะ
ยิงใส่กระบะของดาบตำรวจกรอบศักดิ์ไปห้านัด แล้วก็กลับบ้านไป
เหมือนยิงใส่เขาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเนี่ยค่ะรถกระบะเนี่ยนะคะ
เพื่อนที่ขับตามมาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะรถของดาบตำรวจกรอบศักดิ์ตกลงไป
ในร่องน้ำริมทางก็เลยรีบไปดู
ตอนแรกในแม็กซ์บางขันอ้างว่าตัวเองไม่ได้ยิง
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะก็จนมุมด้วยหลักฐานแหละตำรวจรวบตัวก็รับสารภาพนะคะ น้องมูลมูลมูลนี้ที่ยิงครั้งนี้ปั้นเกลือกับมาใช้ได้ครับ ไม่ตึงตึงก็ว่านี่ปฏิเสธหรือว่ารับสารภาพครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็นำตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ร้านข้าวต้มอะค่ะ
ไปสอบปากคำไปตรวจสอบเขม่าวดินปืนแล้วก็สอบสวนนะคะ
เบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่าคือในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีรถคันอื่นขับผ่านมาเลยก็เลยมั่นใจว่าต้องใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มนี้นี่แหละ
ไปร้านข้าวต้มร้านนี้จะต้องเป็นคนก่อเหตุนะคะ
สุดท้ายก็รวบตัวได้สองคนอย่างที่บอกไป
พอหลังจากสอบสวนเสร็จค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวแม็กบังขันไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็นำปืนเก้ามอมอที่ใช้ก่อเหตุไปด้วยค่ะ
นี่ค่ะพันตำรวจโทสมศักดิ์แก้วแสนรองผู้กำกับสอบสวนสภ.ทุ่งสงก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบเอ็ด โมงนะคะ พนักงานสอบสวนก็จะต้องคุมตัวในแม็กไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก สิบสอง วัน
ตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ศาลจังหวัดทุ่งสงนะคะ
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานอีกเป็นสิบปากเลยค่ะ
โอ้โห แม่แทนที่ออกมาจะกลับตัวนะ